ท่านผู้ชมครับไปดูเรื่องของชาวฝรั่งคนหนึ่งนะฮะ
เป็นนายจ้างชาวต่างชาตินะ ที่ชาวบ้านเขาบอกว่า เลี้ยงสุนัขเยอะ ค่ะ
แต่ไปขังลูกจ้างชาวไทยที่คอยเลี้ยงสุนัขเนี่ย
เอาไว้ในคอกสุนัขตกลงความจริงมันเป็นยังไงกันแน่นะ
ชาวต่างชาติคนนี้เขาก็ออกมาพูดมาให้ข้อมูลนะครับเดี๋ยวท่านดูนะครับ
นี่เป็นภาพที่มีชาวบ้านนะเอาอาหารไปให้กับลูกจ้าง ที่ถูกขังอยู่ในสถานพักพิงเลี้ยงสัตว์แห่งหนึ่ง
ในตะมนต์หนองไม้งามอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีลำนี่ครับ
ก็มีชาวต่างชาติเป็นเจ้าของนะฮะโพสต์ที่เขาได้โพสต์เอาไว้ระบุว่า
ลูกจ้างที่ถูกขังมีสี่คน นายจ้างฝรั่งให้อดข้าวอดน้ำแล้วก็ด่าทอ
เพราะลูกจ้างเถียงนายจ้างฝรั่ง อืม นี่ฮะ สถานพักพิงสัตว์แห่งนี้เนี่ย
ถูกตรวจสอบเรื่องเส้นทางการเงินเมื่อตุลาคมที่ผ่านมานะครับ
แล้ว ก็มี การแฮชแท็กเกี่ยวกับเรื่องของการ ลูกจ้างที่ไปทำแบบนี้ได้ยังไง
มาทำงานมาหากินอยู่ในแผ่นดินไทยไปทำคนไทยแบบนี้ได้ยังไงนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบนะครับพบว่าเรื่องนี้มีการแจ้งความดำเนินคดีไว้ที่สภ.บ้านกรวดนะครับ
ที่บุรีลำเมื่อสิบแปดธันวาคม โดยนางสาวเสวยแสนกล้าอายุสี่สิบเอ็ดกับพวกอีกสิบห้าคนไปแจ้งความ
แล้วทำการกักขังริดรอนสิทธิเสรีภาพด่าทอว่าร้ายขณะทำงาน ทำให้ได้รับความเสียหายและไม่ได้รับความเป็นธรรม
สถานที่แห่งนี้ปลูกอยู่บนเนื้อที่หกไร่กลางทุ่งนานะครับ
วันนี้มีลูกจ้างวัยสามสิบปีบอกว่าทำงานที่นี่มาสองปีทุกคน
ทำหน้าที่ดูแลสุนัขคนละประมาณยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัว
ทำความสะอาดกรงให้อาหารซักพวกสิ่งของที่เป็นอุปกรณ์
ผ้าห่มเสื้อผ้าของสุนัขพาเดินเล่น ทำงานแปดโมงเช้าถึงอ่า
สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้เงินเดือนเดือนละหนึ่งหมื่นอีกคนนึงบอกว่าทำงาน
ก็เพราะว่ารักสุนัขด้วยแต่เวลานายจ้างนะ
เห็นพนักงานเดินออกจากจุดที่รับผิดชอบอ่า
เพราะว่าเขาต้องพักอาศัยที่นี่ทุกคนเพราะบ้านไกลก็มักจะดุด่า
รู้สึกว่าดูถูกคนไทยมากเกินไปเหตุที่ไปแจ้งความเพราะบ่อยครั้งที่ลูกจ้าง
จะพักกินข้าวกินน้ำเดินไปนอกบ้านไม่ได้เลย
นายจ้างไม่พอใจบอกให้ดื่มน้ำในบ้านที่มีกรงสุนัขอยู่นั่นแหละ
ให้ออกมาแล้วก็พูดจาไม่ดีก็ถือว่าไม่เห็นใจกันไม่เข้าใจกัน
ยืนยันว่าไม่เคยอู้งานบางครั้งถูกหมากัด
ยังต้องไปโรงพยาบาลรักษาตัวเองเอง อืม
เห็นพอดีเขาก็เลยด่าว่าทำไมไม่ยอมทำงาน
อืมทำไมทั้งที่เขาเพิ่งวิ่งมา
ก็เห็นว่าเขาวิ่งมาก็วิ่งว่าเขาไม่ทำงานใช่คือทำงาน
ห้ามออกมานะห้ามออกมากินน้ำ อืม ใช่ คือไม่ให้เรากินน้ำ
ก็เลยตักน้ำไปให้เขากิน น้ำต้องกินข้างนอกอะค่ะกินข้างใน
ขนหมาเนอะ เราต้องเอากระติกน้ำมาตั้งข้างนอกอะ
อยากให้เขาดูแลพนักงานนิดนึงครับคือเข้าใจเราบ้าง
บางทีการสื่อสารเราเข้าใจแล้วว่ามันไม่ค่อยจะรู้เรื่องกันชาวต่างชาติกับคนไทย
แต่ว่าขอแบบมีน้ำให้กินมีแบบสื่อการที่ดีขึ้นแบบ
เข้าใจเราในการทำงานไม่ใช่ใช้แต่อารมณ์ใช่ค่ะ
คือพวกคนที่ทำจุดตรงนี้คือเรารักอยู่แล้ว
ถ้าเราออกไปหมาคนที่เข้ากับหมาได้มันจะยาก
มันต้องเริ่มต้นใหม่แล้วบางทีถ้าเกิดว่าออกไปเนี่ย
หมาก็ไม่ได้กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราต้องอยู่กับงานที่เรารัก
แล้วก็ทนให้เขาเหยียดหยามเราไปอย่างนี้ ตอนที่ลูกจ้างเขาให้สัมภาษณ์
นักข่าวอยู่นายจ้างชาวฝรั่งเศสก็มาพอดีนะฮะ
ค่ะอ่าแล้วดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่ผิดผู้หญิง I ไม่ผิด I ไม่หลอกผู้หญิง You put Mike love สี่ผู้หญิงอะ Mike ไม่หลอก Mike ไม่หลอก Mike not love ผู้หญิง ไม่ ไม่ได้ ไม่ใช่ I say. พ่อแคร์พนักงานอะ ดูขนาดบอกว่าน้องไม่สบาย

เขาไม่ได้ขังเขาว่าอย่างนี้ ใช่นะ

ก็ให้ข้อมูลแทนสามีนะฮะชาวฝรั่งเศส
บอกว่าเขาเปิดสถานพักพิงสุนัข
ก็สร้างลักษณะที่อยู่คล้ายกับบ้านทาวน์เฮาวส์ติดกัน
มีกรงสุนัขแยกกรงละหนึ่งตัว
ลูกจ้างดูแลสุนัข คนละบ้าน หนึ่งหลังก็มีสุนัขยี่สิบถึงยี่สิบห้าตัว
เพราะฉะนั้นการที่บอกว่ากักขังไม่ให้ออกมาดื่มน้ำกินข้าวข้างนอก
อันนี้ไม่จริงนะฮะที่บอกว่าถูกขังในกรงสุนัขก็ไม่ใช่นะครับ

ให้กับสุนัขอยู่ซึ่งคนก็อยู่ได้นี่
ส่วนสามีฝรั่งก็เป็นคนพูดจาแรงหน่อย
เพราะว่าเขาอาจจะสื่อสารภาษาไทยไม่ค่อยชัดเจน
แม้ว่าแม้แต่ตัวเธอเองเนี่ยเธอก็ยัง เคยถูกคำพูดแรงอยู่บ่อยครั้ง
ก็เขาก็แจ้งความกันอยู่ครับก็เดี๋ยวให้ตำรวจเขาเคลียร์กันไปนะว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกักขังหน่วงเหนียวกันจริงไหม
ไม่ได้รับความเป็นธรรมจริงไหมสุนกสุนัขที่เลี้ยงอยู่ถูกต้องไม่ถูกต้องอะไรยังไงนะครับ